แต่ว่าคนต่อไปเนี่ยเป้ยนี่ขอหรือเปล่าไม่รู้

นอนติดเตียงอยู่ตอนนี้เพราะว่าอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า

แล้วก็ตอนนี้ท้องใหญ่ท้องโตอยู่ด้วยนะคะ
เพื่อนก็พากันให้กำลังใจติดขอบเตียง

ถ่ายไว้ก็คือน้องโปรดกอดคุณแม่ปลอบคุณแม่

น่ารักมากเลยคุณดูแล้วมันมีความอบอุ่น
แต่ก็ยังมีความอีกเรื่องหนึ่ง

สำหรับเรื่องที่คุณเป้ยนอนดูละคร

ก็ตามดูละครซะหน่อยแล้วกันนะคะเป็นละครเรื่องเมีย
องพันสิบแปด ก็จะดูเรื่องนี้ก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าคุณเพื่อนเขาก็แสดงด้วยนะครับ
คุณเมพิชชนาธิ์นั่นเองนะคะไม่รู้ว่าอินแค่ไหน
เพราะว่าเพื่อนซีเนี่ยโพสต์แซวว่าเมีย สองพันสิบแปด ดูเมีย สองพันสิบแปด ค่ะ
แต่ก็เชื่อนะคะว่าคุณเป้ยน่าจะกำลังใจดีแหละ
เพราะว่ามีคุณแม่สามีมาเยี่ยมด้วยใช่ไหม

ของ พี่ป๊อป อ๋อนะคะภาพนี้เลย ค่ะนะคะ ของ ป๊อป ภาพนี้แหละ แล้วเขาก็บอกว่าอะไรล่ะ แม่สามี ในฝันนะคะ เขาแท็กใคร ในฝัน แต่ดิฉันไปดูเขาไม่แท็กคุณป๊อปอะ
คุณเป้ยปานวาด นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราจะได้มาฟังว่าทางฝั่ง ฝ่ายชายที่โดนถล่มหนักนะคะจะมีเขาเรียกอะไรกำลังใจ ส่งให้คุณเป้ยแล้วว่าจะเคลียร์เรื่องนี้ได้หรือ เปล่านะคะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะแต่เห็นภาพแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายคนกังวลว่าเอ๊ะแล้ว ทางครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยคือโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อน ข้างเยอะแล้วจะมาเยี่ยมคุณเป้ยอะไรไหม ค่ะ ไม่ สนใจเลยเหรอ
เขาก็มาเยี่ยมนะคะเห็นชัดเจนแล้วนะคะ